ท่านผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีของเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์หน่อยนะฮะ
ไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามเรื่องนี้นะครับ
วันนี้สพชัยพฤกษ์นนทบุรีครับได้นำเอกสารผัดฟ้อง
ฝากขังครูแล้วก็พี่เลี้ยงของโรงเรียนที่ทำร้ายเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลเจ็ดคน
มาดำเนินการยื่นต่อสารแขวงนนทบุรีนะครับ
แล้วก็มีครูและพี่เลี้ยงมาด้วยเจ็ดคนนี่ฮะที่เดินเดินทยอยทยอยกันมาเนี่ย
ครูบูครูอิ๊วครูแพร่ครูแพรวครูส้ม ครูเจี๊ยบแล้วก็ครูนิ
มายื่นต่อสารแขวงนนทบุรีนะครับในการผัดฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจนะครับ
มีอีกสามคนนะฮะที่ถูกฟ้องถูกแจ้งข้อหาเหมือนกันนะครับ
คือครูมิ้วครูกิฟต์และครูอิงจะฟ้อง จะส่งฟ้องแปดตุลาคมนะครับ
เนื่องจากยังไม่ได้ให้ปากคำนะครับยังให้ปากคำไม่แล้วเสร็จนะฮะ
ส่วนทั้งหมดที่มาวันนี้เจ็ดคนเนี่ยสารให้ประกันตัวนะครับ
ระหว่างการดำเนินคดี วงเงินคนละ แปดพัน บาท
ก็ได้รับการปล่อยตัวไปเดี๋ยวต้องมาตามหมายเรียก
เวลาตำรวจเรียกมาสอบเพิ่มเติมแล้วก็ต้องมาขึ้นศาลนะครับ
ส่วนที่นี่นะฮะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของน้องเสือ คุณพ่อคุณแม่ของน้องเสือเนี่ย
ท่านผู้ชมคงจำได้อยู่แล้ววันที่เขาดูภาพวงจรปิดวันแรกเลยอะ
แล้วก็ตรงเข้าไปทำร้ายครูจุ๋มครูพี่เลี้ยงจุ๋ม
เพราะว่าทนไม่ไหวจริงแล้วครูพี่เลี้ยงจุ๋มบอกจะฟ้องกลับ
วันนี้ครับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเสือนะฮะมาพบพนักงานสอบสวนสพชัยพฤกษ์
เพื่อขอหนังสือส่งตัวลูกชายไปตรวจสุขภาพ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจของลูกชายแย่มาก
มีอารมณ์ลักษณะรุนแรงก้าวร้าวนะครับนอนกลางคืนเนี่ยมีอาการภาวะ
ขนาดเวลาเดินนะลูกยังระแวงอะ เหมือนกับว่ากลัวว่าใครจะมาทำร้ายนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยคุณพ่อคุณแม่น้องเสือบอกว่าดูท่าทางแล้วลูกชายของคุณพ่อคุณแม่
จะมีอาการรุนแรงที่สุดเรื่องอาการหวาดภาวะ อยู่ในบ้านเดินภาวะ
แบบอุ้ยเหมือนกับถูกทำร้ายอยู่ทุกวันอะค่ะส่วนเรื่องครูจุ๋มเนี่ยทีแรกเนี่ย
พ่อกับแม่น้องเสือบอกว่าทีแรกเนี่ยเริ่มจะใจอ่อนไม่อยากฟ้องแพ่งนะ
ไม่อยากเรียกค่าเสียหาย เพราะว่าสงสารแต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าไม่ได้สำนึกผิด
ในสิ่งที่ทำลงไปเลยเพราะฉะนั้นนอกจากคดีอาญาแล้ว
จะฟ้องแพ่งเรียกชดใช้ค่าเสียหายด้วยจะเรียกให้เต็มตามจำนวนตามที่
กฎหมายกำหนดให้เรียกได้ ส่วนอีกฝ่ายจะมีเงินชดใช้หรือไม่
อย่างไรเนี่ยตรงนี้ไม่ได้สนใจ
หลอนประสาทไปเลยขนาดเดินเดินเดินอยู่หันหลังหันไปหันมาเนี่ยครับ
คือง่ายว่าหลอนไปแล้วตอนนี้แล้วก็กรี๊ดเสียงดังแบบ
แสดงอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงออกมา ไอ้การส่วนเรียกห้าล้านเนี่ย

ที่เราจะฟ้องเนี่ยเราจะเรียกส่วนตัวยังไงบ้าง
ทางคุณจุ๋มนะครับ อ่าจริงๆเนี่ย
ผมใจอ่อนแล้วนะครับตอนแรกว่าจะไม่เรียกค่าเสียหายอะไรเขาเลย
แต่มาถึงณวันนี้เนี่ยอยู่ๆเขาเกิด ผิดใจมันฟ้องผมเนี่ย
ผมก็บอกตรงผมก็ดำเนินการเรียกค่าเสียหายแบบเต็มเต็มที่ครับ
เต็มเพดานนะครับเรียกเท่าไหร่ก็เต็มเพดานเลย
เขาจะมีให้ผมไม่มีให้อันนี้เรื่องของเขาละ
ผมทำผิดกฎหมายผมก็เสียค่าปรับตามประมวลกฎหมาย

ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ยมีคุณแม่ของน้องรีวิว
ค่ะนะฮะชื่อว่าคุณแม่พิ้งนะครับ
ได้นำคลิปเสียงที่ครูพี่เลี้ยงจุ๋มโทรศัพท์มาหาคุณแม่ทางมือถือ
นะครับเอามาเปิดเผยให้ฟังกัน
คือในคลิปเสียงเนี่ยพี่เลี้ยงจุ๋มเนี่ยได้โทรมานะครับ
แล้วก็บอกกับคุณแม่ของน้องรีวิวบอกว่าโอ้โหนี่นะคุณแม่
ที่ต้องฟ้องดำเนินคดีกับพ่อแม่น้องเสือที่ทำร้ายครูจุ๋มเนี่ย
จริงแล้วไม่ได้อยากฟ้อง แต่ถูกผู้บริหารของโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศรัชพฤกษ์
ให้ไปแจ้งความฟ้องกลับ ทั้งทั้งที่ตัวครูพี่เลี้ยงจุ๋มบอกว่า
ไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้เลยทีนี้พอเป็นข่าวมาว่า
เอาครูจุ๋มจะฟ้องกลับพ่อแม่ของเด็กที่ทำร้ายครูจุ๋ม
โอ้โหสังคมประนาม ทัวร์ลง ครูพี่เลี้ยงจุ๋มบอกกับแม่ของน้องรีวิวบอกว่า
ทางโรงเรียนกับทนายความไม่เคยเข้ามาดูแลพูดคุยให้คำปรึกษาเลย
เหมือนกับถูกปล่อยลอยแพร่เลย ทำให้ตอนนี้เครียดมาก
ขอคุยกับพ่อน้องเสือก่อน แต่ว่า
ใจและพร้อมที่จะปรับปรุงตัว แก้ไข สังคมก็คงจะให้อภัยแต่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
ว่ากันพอสมควรวันนี้ก็เลยไลฟ์เฟซบุ๊ก
ขอโทษที่ทำให้หลายท่านเนี่ย

ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น

ที่มีการทัวร์ลงอะไรต่างๆมากมาย
กรณีผมไปให้คำปรึกษากฎหมายกับลูกความ
ก็อาจจะเป็นครูจุ๋มบ้างโรงเรียนสารศาสตร์บ้าง
ก็อาจจะทำให้ เอฟ ซี บางท่าน
ไม่สบายใจรู้สึกผิดหวังก็ ขออภัยด้วยนะครับ
ต้องกราบขออภัยหากท่านใดที่ผิดหวังนะครับ
แต่ผมก็จะทำหน้าที่ของผมต่อไป
ส่วนคนที่ด่าผมวิจารณ์ผมอะไรต่างๆ

แล้วก็มีทัวร์ลงมาที่เพจทนายคลายทุกข์จำนวนมากนั้น นะครับ
ผมก็ยังมี เพื่อนแท้หลายคนที่ให้กำลังใจผม